จะได้ขี่รถม้ายิ่งช่วงนี้ภาคเหนือเนี่ยอากาศดีดี
น่าเที่ยวด้วยแต่ก็ต้องระวังเรื่องหมอกนะคะ
เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยหมอกหนาส่วนตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ
พกร่มกันด้วยไม่ใช่แค่กรุงเทพคุณผู้ชมจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยค่ะตรวจสอบช่วงประมาณสักหกโมงนิดๆนะคะ
กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีอายุทยาสมุทรปราการเนี่ยมีปริมาณที่ฝนตกลงมานะคะแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย
ตรวจสอบกันหน่อยละกันจากแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะปัจจัยหลักๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหอบเอาความเย็นนะคะมาจากเทือกเขาหิมาลัยทำให้อากาศเนี่ยมันหนักฝุ่นละอองก็เลยเยอะขึ้นด้วย

ส่วนภาคใต้เองช่วงนี้ฝนน้อยค่ะก็อาจจะไม่มีคลื่นสูงมากนักแต่ภาพรวมแล้วคงต้องเฝ้าระวังกันนะคะทั้งเรื่องของหมอกที่ลงหนาจัดทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีโดยเฉพาะแถบตอนบนของประเทศนะคะ
ส่วนภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกช่วงนี้จะมีฝนตกประมาณ
ร้อยละสิบของพื้นที่มีฝนฟ้าขนองหนักบ้าง
พื้นที่นะคะยังไงก็พกร่มแล้วก็ขับรถให้ดีด้วย
ส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมโอกาสเกิดคลื่น

บางพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนบน
คลื่นไม่ถึงหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมน่าจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถจะเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ออกเที่ยวช่วงชายทะเลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เฝ้าระวังเป็นพิเศษที่กรุงเทพมหานครช่วงนี้อากาศเย็นมีหมอกด้วยแล้วก็มีฝนตกลงมาบางๆนะคะ
เดี๋ยวติดตามการพยากรณ์อากาศกันได้ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะในรู้ก่อนร้อนหนาวส่วนช่วงนี้รู้สึกว่ารถม้าจะรอดิฉันแล้วนะคะขอไปท่องเที่ยวที่ลำปางก่อนนะคะ
ไปค่ะพี่ม้าค่ะทางนี้เลยค่ะ
มาเป็นคู่เลยทีเดียว